ท่านผู้ชมครับเรื่องของบ่อนพนันที่จังหวัดระยองเนี่ยคนก็พูดถึงกันเยอะ
หลังจากที่ตำรวจยืนยันว่าไม่มีบ่อนที่ว่ามีการแถลงว่าคนติดเชื้อเยอะจากการเข้าบ่อนที่ระยองเนี่ย
มีแต่คนไปลักลอบเล่นพนัน
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็เคยลงไปในพื้นที่พร้อมกับภูมิกับการสพเมืองระยอง
พันธบทเอกพระรัศรุษวัชระธนโยธินนะครับที่ท่านไปตรวจตรงนี้นะฮะ
แล้วก็พบว่าตรงนี้เป็นแค่โกดังเก็บสินค้านะครับไม่มีการลักลอบการเล่นการพนันนะฮะ
ตรงนี้เป็นลักษณะของอาคารที่อยู่ใกล้กับบขศจังหวัดระยองแห่งที่หนึ่ง
อยู่ห่างจากป้อมตำรวจจราจรของสพเมืองระยองสักประมาณหนึ่งร้อยเมตร
สภาพโดยรอบนะครับเป็นอาคารชั้นเดียวมีประตูเข้าออกอยู่สองทางอยู่ด้านหน้าของอาคาร
ส่วนโดยรอบเนี่ยจะมีพื้นที่ลักษณะเป็นพื้นที่รับฝากรถยนต์แบบนี้นะครับ
แต่ทีนี้เนี่ยพอไปตรวจที่ตำรวจไปตรวจเนี่ยมันเป็นแต่ห้องโล่งอะ ใช่ไหมมีห้องโล่ง
เข้าไปตรวจไปสำรวจพื้นที่ในจุดที่เป็นสถานที่เดียวกับที่ตำรวจสพเมืองระยองไปตรวจค้นเนี่ย
เขาบอกว่าเขาไปเจอวงจรปิดติดอยู่สี่ตัวโดยรอบอาคาร
แต่ตอนที่ตำรวจแล้วก็ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราไปตรวจสอบสถานที่เนี่ย
มันไม่มีกล้องวงจรปิดแล้ว นี่นะคะเปรียบเทียบให้ดูตามหน้าจอนะคะ
แบบนี้เลยนะครับทุกผู้ชมครับ ขณะที่ชาวบ้านในพื้นที่ให้ข้อมูลว่า
มันก็มีสายสายที่เห็นเห็นอยู่เนี่ยเป็นสายกล้องวงจรปิดที่เคยติดเอาไว้นะ
แต่พอเป็นข่าวเนี่ยชาวบ้านบอกก็มันมันหายไปอะนะตัวแรกอยู่ด้านหลังโกดัง
ตัวที่สองอยู่ตรงเสาไฟฟ้าด้านหน้าตัวที่สามอยู่ตรงด้านหน้าทางเข้า
ตัวที่สี่อยู่ด้านขวาของอาคารตอนนี้เหลือแต่สายไฟ
ลักษณะแบบนี้นะครับบนหลังคาเนี่ยเจอคอมเพรสเซอร์แอร์อยู่แปดตัว
ชาวบ้านระแวกโกดังที่เราไปคุยด้วยเนี่ยบอกว่าโอ้โห คือ ไม่รู้ว่ามีบ่อนเลยอะนะ
เราก็ไปถามชาวบ้านที่อยู่ห่างออกไปหน่อยแล้วกันนะฮะบอกว่าบ่อนจริงเนี่ยมันก็อยู่ตรงโกดังนั่นแหละ
ข้อมูลยังไม่ตรงกันเท่าไหร่เอาเป็นว่าเราก็ฟังความหลายฝ่ายนะ
เขาก็บอกว่าเปิดมาไม่ถึงปีหรอกที่รู้ว่าเป็นบ่อนเพราะเคยมีคนขับรถมาถามว่าเอ๊ะบ่อนอยู่ตรงไหนอะ
ถึงรู้ว่าอ๋อตรงนั้นน่ะคือบ่อนทุกคนในพื้นที่เนี่ยก็รู้แต่ไม่ค่อยมีใครกล้าพูด
ที่ตำรวจให้ข่าวบอกไม่มีบ่อนเนี่ย ชาวบ้านบางคนที่บอกกับเรานะเป็นบางคนนะอาจจะไม่ใช่ทุกคนหรอกนะฮะค่ะ
บางคนที่เราได้เจอเนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยว่าตำรวจจะบอกว่าไม่มีบ่อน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
ผมขาดรายได้ไปแล้ว เนี่ยทั้งเช้ามาเก้าโมงถึงเนี่ยผมได้ หมดแล้ว รายได้ไม่มีเลย
แสดงว่าหลังจากที่ป้าคนนั้นมาติดจบเลย
เลยก็คนก็เขาก็โพสต์ว่าไม่ให้ เนี่ยผมเพิ่งได้สี่สิบบาทเองมั้งตั้งแต่ตั้ง
แต่ห้าโมง เขาแต่ว่าคนแถวนี้รู้กันดี รู้หมดแหละ
ไปถามใครเขาก็ตอบหมดแหละเขาก็รู้คนรวยๆอาจจะไม่
ก็อย่างว่าแล้วเขาก็ทำตีมึนไปดิ
คุณเป็นตำรวจคุณก็ต้องตีมึนเนี่ยไม่รู้จักเว้ยบ่อนตรงไหนวะ
รู้ไหมว่าเขาหลังจากเป็นข่าวแล้วเขาแอบมาขนของไปไหม รู้
ของยังไม่ออก ผมลืมถ่ายคลิปไว้ให้พี่ดูน่ะ จะได้เลย วันนั้นพ่อผมยังบอกไม่ถ่ายว่ามันขน เขาขนแต่
กี่โมงขนขนวันไหนครับ เขาขนของตั้งแต่ข่าวสมุทรสาครยังไม่ออกพี่ คันแรกอะไม่มีผ้าคลุม ก็มีพวกโต๊ะบาคาร่าโต๊ะอะไรน่ะคันแรก
คันที่สองก็เต็มกระบะเลยแต่เอาผ้าใบคุมคัน
ที่สามมาก็เอาผ้าใบคุมเหมือนเดิมขับไปทางนั้นผมก็ไม่รู้ไปไหน
นี่เป็นแค่ข้อมูลบางส่วนที่ชาวบ้านเขาบอกเรานะ

จริงไม่จริงเราก็ไม่รู้นะครับเพราะตำรวจท่านแถลงแล้ว
ท่านที่บอกไปตอนวันแรกบอกไม่ใช่บ่อนมันคือสถานที่ของการ
บอกว่าไม่ได้มีแค่บ่อนพนันนะครับมีโต๊ะพนันบอลด้วยนะครับ
อยู่ห่างจากบ่อนที่เป็นข่าวเนี่ยเพียงแค่สองร้อยเมตรห่างจากป้อมตำรวจไม่ถึงห้าสิบเมตร
อยู่บริเวณพื้นที่บขศระยองเก่านะฮะ เราก็เลยลองไปดูหน่อยนะฮะ
ก็ไปเจอคนขี่จักรยานยนต์เข้าไปในอาคารแล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งก็ออกมาคุยด้วย
เขาอาจจะคุยธุระอะไรกันก็ได้ใช่ไหม อ่า ค่ะ
ก็แต่ชาวบ้านก็บอกบางคนนะชาวบ้านบางคนบอกกับเราว่าเออมันมีบ่อนพวก
พนันบอลมีโต๊ะพนันบอลอะไรด้วยพวกเนี้ยอืม
แต่เป็นข้อมูลที่เราได้จากชาวบ้านบางคนนะครับ ค่ะ
ข้อเท็จจริงต่างจริงไม่จริงอย่างไรเดี๋ยวตำรวจท่านก็ตรวจสอบให้เองแหละ
ค่ะก็น่าจะอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะคะ